อยากให้ดูคลิปคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมมาอีกแล้วนะคะ
พระทุดงใส่สบงแล้วทรงไถตังค์นะคะ
ดูข่าวไว้จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อดูคลิปพร้อมกันค่ะ
เหตุการณ์เกิดที่เพชรบูรณ์แต่ทำไมเจ้าของคลิปถ่ายคลิปมา
พูดใต้ชัดมากนะคะ
คือเขาเป็นคนปากใต้แต่จะไปเที่ยวเขาค้อที่เพชรบูรณ์
คุณผู้ชมลำดับเหตุการณ์ให้ฟังอย่างนี้
เรื่องมีอยู่ว่าคนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าเธอขับรถมาจากปากใต้กับครอบครัว
รวมทั้งหมดในรถคันนี้มีทั้งหมดห้าคน
เที่ยวเขาคอแล้วจะไปพักที่ภูทับเบิก

โบกมือโบกมือโบกมือ

กมือบอกว่าเดี๋ยวขอติดรถไปลงอีกแยกหนึ่ง
ทีนี้เธอเล่าต่อบอกว่าพี่เขยก็เลยจอดรถรับพระขึ้นมาด้วย
พอถึงที่หมายพระก็ถามว่า
อ้าวทวงมีทวงไว้เฮ้ย
โยมโยมไม่ทำบุญบ้างเหรอ
พี่เขยก็เลยทำบุญไปสองร้อยบาท

ก็คิดว่าจะจบทวงนะคะ

คนในรถก็เลยบอกว่าเฮ้ยมีเงินติดกระเป๋าเท่านี้

แต่น้องสาวก็คือคนที่โดยสารมาด้วยอยู่ในรถ
บอกว่าเฮ้ยเคยดูข่าวป่ะข่าวเช้าไทยรัฐทีวีน่ะ
บอกว่าหน้าแก๊งพระทุดงเนี่ยคุ้นนะ

คือเดินเรียรายเงินไปเรื่อยตามข่าวที่เคยปรากฏ
เพราะฉะนั้นอยากพิสูจน์อยากพลูฟนะคะว่าจริงหรือเปล่า
เหตุการณ์ในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยตอนแรกเนี่ยคือเกิดยี่สิบ
วันรุ่งขึ้นค่ะกลับมาจากภูทับเบิก

มาเจอพระทุดงกลุ่มนี้วนรถกลับมาดูชัด
ว่าใช่กลุ่มเดิมหรือเปล่าแก๊งเดิมหรือไม่
สรุปว่าใช่ทั้งหมดเลย

เรียรายเงินจากชาวบ้านเพื่อไปขอซื้อกรด

คือตอนแรกเนี่ยคือคนที่เข้ามาประสบเหตุอีกอีกคนนึงเนี่ยนะคะอีกกลุ่มนึงเนี่ย
เขาบอกว่าคือพระหนึ่งในสี่รูปบอกว่าหิวน้ำ
หิวน้ำเขาก็เลยวนรถกลับไป

แต่พระสี่รูปนะ พอให้น้ำเก้าขวดไม่พอฮะ
กรดเสียกรดพังจะซื้อกรดขึ้นมา
เนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วนะคะได้เงินไปเนี่ยจากอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ
ชาวบ้านที่ไปเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย

มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนี่ค่ะนี่ค่ะครั้งก่อน
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปีที่แล้วนะคะนี่ภาพเหตุการณ์นี้
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเจอแบบนี้เวลาเราไปเที่ยวเขาคอ
ไปเที่ยวภูทะเบิดที่เพชรบูรณ์เราควรทำไงคะ
โทรสายด่วนตำรวจทางหลวงเลย
ให้ตำรวจมาตรวจสอบดีที่สุดนี่เขาเรียกใบอะไรนะคะ

ต้องตรวจสอบนะคะทำแบบนี้ไม่ได้นะท่านนะ